ช่วงก่อนหน้านี้กรณีภรรยา

หลังก่อนหน้านี้มีการตรวจเชื้อครั้งแรกไปแล้ว

ซึ่งตอนนั้นยังไม่พบเชื้อแต่อย่างใด
ใช่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดมีการตรวจครั้งที่สองก็พบเชื้อนะคะซึ่งตอนนี้แพทย์ก็นำตัวเข้าการรักษาทันที
เพราะว่าเชื้อที่พบเป็นเชื้อที่อยู่ในระยะแรกแล้วตอนนี้สภาพโดยรวมก็ยังแข็งแรงดี
ทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในวันนี้ สบค มีการออกมาแถลงพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาใน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อใน ประเทศนะคะ และ ที่น่าเสียใจ ก็คือมีผู้เสียชีวิต เพิ่มสองศพค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ดี สำหรับ เรา คนไทย ทุกคน นะครับทุก คนที่ อาศัยอยู่ในพื้น
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศ
พบผู้ป่วยรายใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศเนี่ย สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว สิบหก ราย ติดเชื้อในกลุ่มผู้เดินทางจากต่างประเทศใน หก ราย
ขณะเดียวกันมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองศพค่ะเป็นชายไทยอายุสี่สิบสี่ปีมีประวัติเป็นโรคอ้วน
หายใจเหนื่อยหอบออกซิเจนต่ำใส่ท่อช่วยหายใจผู้ป่วยก็อาการไม่ดีขึ้นนะคะ
ระบบทางเดินหายใจล้มเหลวแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นชายไทยค่ะ
อายุเจ็ดสิบปีอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากลักลอบเดินทางเข้าประเทศ
ในรายนี้รักษาอาการติดเชื้อของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยครบแล้ว แต่ว่าปอดอักเสบค่ะ
แล้วก็ระบบทางเดินหายใจในล้มเหลวก็ทำให้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
กล่าวถึงความคืบหน้าอาการของนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ที่เข้ารับการรักษาโควิด สิบเก้า ว่าขณะนี้เนี่ยผู้ว่ายังคงต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่
แล้วก็ได้รับยานอนหลับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการรักษาแล้วก็ปรับท่านอนที่มีผลต่อระดับออกซิเจนในเลือด
เนื่องจากเมื่อวานนี้มีการปรับท่านอนของท่านเนี่ย ของท่านผู้ว่าเนี่ยให้อยู่กับระดับใกล้เคียงปกติอะค่ะ
ทีนี้พอมีการปรับท่านอนเนี่ยก็พบว่าระดับออกซิเจนในเลือดเนี่ยลดลงก็เลยต้องปรับท่าให้นอนคว่ำเหมือนเดิมนะคะ
นายแพทย์ประสิทธิ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลแล้วก็ติดตามปัญหาภาวะปอดอักเสบนะคะ
ที่ยังคงเป็นอยู่ก็ต้องใช้เวลาประเมินอีกสักประมาณสี่สิบแปดชั่วโมง
เพราะว่าโควิดเข้าไปทำลายเนื้อปอดอาจจะมีผลต่อการทำงานของปอดไม่ได้ดีเหมือนเดิม
ส่วนภาพรวมอาการยังคงที่ค่ะ เรื่องการทำงานของอวัยวะอื่นก็ยังคงทำงานปกติ
ทั้งชีพจรความดันโลหิตปัสสาวะออกก็ไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไร
ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของปอดเท่านั้นนะคะ
นายแพทยงผู้วันค่ะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะท่านเฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ค่ะ บอกถึงความคืบหน้าเรื่องการนำวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
มาใช้ในประเทศไทย ท่านโพสต์บอกว่าดีใจมากนะคะ
ที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ออกมาพูดว่าจะให้ได้รับวัคซีนภายในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
เร็วนี้นะคะจะได้รับวัคซีนภายในเดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนคนไทยที่จะเลือกได้รับวัคซีนหรือไม่
โดยคำนึงถึงความเสี่ยงของแต่ละบุคคลนะคะ
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้นายแพทยงได้มีการแนะนำค่ะ
สำหรับผู้ที่สมควรจะได้รับวัคซีนก่อน
อันดับแรกคือผู้ที่มีความเสี่ยงค่ะ
เช่นกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไป
กลุ่มบุคลากรที่ทำงานดูแลรักษาผู้ป่วยนะคะ
และทุกคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อ
และผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานโรคปอดโรคหัวใจเป็นต้น
และเมื่อมีวัคซีนมากขึ้นนะคะก็ค่อยเพิ่มกลุ่มเสี่ยงกลุ่มอื่นๆตามมาส่วนเด็กโรคนี้เนี่ยเมื่อเป็นกับเด็กอาการน้อยมากในเด็กจึงยังไม่มีการให้วัคซีนกันในขณะ
จนกว่าจะมีการรอการทดสอบให้วัคซีนในเด็กก่อน
แล้วก็จะมีข้อมูลการให้ที่มากพอสำหรับการฉีดวัคซีนในเด็กนะคะ
คือมองแล้วเนี่ยเด็กน่าจะเป็นกลุ่มท้ายๆแล้วค่ะที่จะได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า

คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าประกาศก่อนหน้านี้ที่เคยที่ทางกรทม.
อันนี้สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะที่เคยประกาศเอาไว้ว่า
เราจะมีการปิดตรงนั้นปิดตรงนี้ยกเลิกหมดแล้วนะคะ
เพราะเขาออกประกาศใหม่มีผลเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไป
สั่งปิดสถานบริการสวนน้ำสวนสนุกสนามเด็กเล่นตลาดน้ำตลาดนัด
โต๊ะสนุกตู้เกมสนามกอล์ฟสนามชนไก่ร้านอินเทอร์เน็ต
สถานดูแลผู้สูงอายุยกเว้นที่มีการรับตัวไว้ค้างคืน
สนามมวยยิมสนามม้าสนามประกอบกิจการอาบน้ำอาบอบนวด
สถานที่ให้บริการจัดเลี้ยงแล้วก็สถานที่ที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน
สนามพระเครื่องศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและอาคารสถานที่สำหรับกวดวิชา
โดยเฉพาะศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน
สั่งปิดตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไป
เพราะต้องมีการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ค่ะ
เรามาดูกันต่อค่ะไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครนะคะ
เกือบทุกจังหวัดเลยที่มีการยกระดับมาตรการคุมเข้ม
ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่สมุทรสาครก่อนก็แล้วกัน
เพราะว่าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดเลย
ซึ่งก็มีผู้ป่วยที่เยอะพอสมควรเลยนะคะ
วันนี้ค่ะมีการย้ายเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงมาก สามสิบ คน
เข้ามาพักอยู่ในศูนย์ห่วงใยคนสาครที่ตั้งอยู่ที่วัดโกรกกรากเป็นวันแรกนะคะ
ก็ใช้รถกระบะสามคันเป็นรถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่ะ
ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปโดยเด็ดขาด
ข้างนอกเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจคอยตรวจตราความสงบเรียบร้อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
มีการกั้นพื้นที่ทางเข้าออกด้วย
รวมถึงเฝ้าดูอาการผู้ติดเชื้อด้วย
ก็คล้ายเหมือนเวลาเราวีดีโอคอลคุยกันแบบนั้นนะคะ
อาจจะเป็นวีดีโอคอลแบบนั้นเหมือนกันนะคะ
ถ้าใครมีอาการดูผิดปกติแพทย์จะรีบเข้าให้การช่วยเหลือทันทีนะคะ
ก็จะได้เป็นการลดอัตราความเสี่ยงจากการสัมผัสด้วย
ผู้ติดเชื้อที่มาพักอยู่ที่นี่จะต้องอยู่ไปจนกว่าจะตรวจไม่พบเชื้อ
และมีแอนติบอดี้ด้วยนะคะแอนติบอดี้ก็คือภูมิคุ้มกันในตัวเองนั่นแหละ
ถึงจะสามารถได้กลับออกไปใช้ชีวิตตามปกติได้
ตอนนี้ศูนย์ห่วงใยคนสาครเขามีการจัดเตียงสนามรองรับผู้ติดเชื้อเอาไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนค่ะ
สมุทรสาครยังมีคำสั่งขยายระยะเวลาการปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด
ยืดเวลาออกไปจนถึงกลางเดือนมกราคมนะคะ สิบห้า มกราคม จากเดิมเนี่ยปิดถึงแค่ สี่ มกราคมที่จะถึงนี้
เพราะว่ายังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสถานการณ์ในภาพรวมยังมีโอกาสของการแพร่กระจายเชื้ออย่างรวดเร็วอยู่ค่ะ
อีกหนึ่งจังหวัดที่ยกระดับมาตรการคุมเข้มคือนนทบุรีนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้ว่านนทบุรีปิดตลาดเทศบาลเมืองบางบัวทองแล้วก็ตลาดพิชัยอำเภอปากเกร็ดเลย
สั่งปิดตั้งแต่หนึ่งถึงสี่มกราคมค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปทำข่าวนะคะก็ไปตลาดเทศบาลเมืองบางบัวทอง
ร้านค้าให้ความร่วมมือดีมากนะคะก็คือปิดให้บริการเลย
มีร้านค้าปลีกแห่งหนึ่งเท่านั้นแหละที่เปิดให้บริการอยู่
ซึ่งร้านค้าแห่งนี้เนี่ยขายของให้กับประชาชนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็มีประชาชนจำนวนมากไปใช้บริการ
ร้านค้าในตลาดบางบัวทองที่ปิดให้บริการก็เลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ว่าอ้าว
ทุกคนเขาปิดหมดทำไมคุณเปิดได้ล่ะ

ชาวตลาดบางบัวทองเขาก็เล่านะคะว่าเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ก็มาขอความร่วมมือร้านค้านี้แล้ว
แต่ร้านไม่ยอมปิดยังขายต่ออยู่เลย
ต้องประสานไปยังนายอำเภอบางบัวทองให้มาดำเนินการ
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดสมมติปล่อยไว้แล้วมีคนติดขึ้นมามันก็จะเดือดร้อนไปกันทั่วอีก
ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะ ชาวบ้านบ้านหวายกรองหมู่สองในอำเภอบ้านค่ายก็ออกมาร้องเรียนนะคะว่า
จังหวัดเนี่ยมีการย้ายผู้ป่วยโควิดมาหอพักสี่ชั้นที่ตั้งอยู่ในพื้นที่
ซึ่งตอนนี้ถูกใช้เป็นโรงพยาบาลสนามแล้ว
กลางคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการย้ายผู้ป่วยด้วยรถมินิบัสสามคัน
ชาวบ้านเขาก็รู้สึกตื่นตระหนกกันเพราะอะไรไม่ได้รังเกียจผู้ป่วยนะคะ
เขาไม่ได้รับการแจ้งมาก่อน ไม่รู้มาก่อนว่าที่นี่จะถูกใช้เป็นที่พำนักของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพราะฉะนั้นที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกให้เอาผู้ป่วยออกไปหรืออะไรหรอกนะ
แต่เวลาจะทำอะไรเนี่ยแจ้งชาวบ้านในระแวกนั้นให้รู้ก่อนให้ทราบก่อนได้ไหม
ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกัน ปฏิบัติตามมาตรฐานทางสาธารณสุข แล้วก็ระมัดระวังตัวให้ถูกตามสถานการณ์ด้วย